คิดถึงเรื่องวันนั้น

มันติดมันเรียกเรียกเรียกความสนใจได้ดีนะ

เพลงถูกแต่งขึ้นมาโดยที่ยังไม่ได้นึกถึงชื่อเพลง

คุยกันก่อนว่าเออเราอยากได้เพลงประมาณนี้

วัยรุ่นแล้วมันมันหมดเลยวัยแล้วเป็น
เป็นเพลงที่เป็นชีวิตจริง
ของคนที่ผ่านอะไรมาประมาณหนึ่ง คน
ทุกเรื่องราวเป็นดังบท ตั้งแต่ห้าปีที่แล้วว่าโอเคนะ
อย่างเรื่องเนื้อเรื่องที่อยากเล่าเนี่ย
ก็คือจริงๆก็มาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นที่คุยแหละเนาะ
ใช้เวลา ในการแต่งในการทำอะไรไปเรื่อยๆเนี่ย

คือแบบทุกคนก็มีงานของตัวเองอยู่อะ
แล้วเสร็จแล้วก็แต่ก็จะมีใจรักอยากจะทำอันเนี้ย

อาจจะต้องไปทำงานประจำสักแปดชั่วโมง

มันก็เลยเหมือนไปค่อยๆค่อยๆไป
ไปเมื่อพร้อมว่างก็ทำไม่ว่างก็
ก็เลยเราก็ผัดกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็เวลาที่มีการพี่โอมเขาจะตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย

รู้เลยว่าเป็นยังไง เพราะเราเรียนอยู่หน้าก็ใช่แล้วมันเป็นลักษณะเหมือนเหมือนถ่ายกันแบบคล้ายๆกับว่าเป็นกองเล็ก เพราะเรายืนอยู่ หน้าเลน ตลอดอ่า

แก้เอ้ยอย่างนี้ไม่หล่ออย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้ไม่สวย

ทำเกินทำขาดบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้

เพลงเราเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นยังไง

หรือว่ามันจะดูแบบ ดูเกินจริงเกินเรื่องไหม
หรือหรือดู drop ไปกว่าเพลงไหม
แต่ว่าในด้านภาพเนี่ยก็เลยอยากให้เขามีอะไรที่ตื่นเต้น

แต่เขาดูมีอารยะขัดขืนนะ เขาแบบอยากจะแบบอยากดูนิดนึง

เราก็แกล้งปล่อยมาแค่แบบวุบหนึ่ง อ่า

แต่งานนี้มันเป็นอะไรที่มันเป็นของเราล้วนๆเลย
แม้แต่เสียงหายใจตรงนี้ก็คือเราเลือกให้มันมาอยู่ตรงนี้
ว่าให้มันมี ไม่ไม่ ให้ตัดออก ให้มัน มี
ไม่ให้มันนึกออกมาคือทุกอย่างทุก ทุกอนูของมันเนี่ย
เพราะฉะนั้นเวลาเราฟังแล้วเราจะรู้สึกว่านี่คือเสียงเรา นี่คือเพลงเรา เป็นดังบทเรียนที่สอนให้เดินข้ามผ่านเพื่อเจอกับความงด
และคิดถึงเรื่องผ่านมา
ถึงตัวฉันจะมีน้ำตา
แต่กลับยิ้มในเรื่องราวในวันนั้น

เพลงนี้มันถูกอัดหลังจาก ผ่านโควิดไปละ

ผมค่อนข้างลำบากมากเลย

คนก็รู้ก็คือธุรกิจการบินนี่คือ
แทบจะ ล่มเลย

โหต้องใช้ต้องใช้คำว่า

ทำตั้งแต่ ไลฟ์ร้องเพลงเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะเออแล้วก็ จนมาถึงจนมาถึงจุดที่ สอนร้องเพลงแล้วกัน
ตอนแรกออนไลน์ก็สอนออนไลน์สอนสอนสอน
พอมันเริ่มโควิดมันเริ่มซาก็ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นการสอนร้องเพลงอย่างจริงจัง

ประสบการณ์ตรงของผมคือเรื่องเกี่ยวกับคุณแม่
ที่ที่เขาอาจจะเจอ วิกฤตการณ์ช่วงจริงๆถ้าย้อนไปของคุณแม่คือช่วงยุคประมาณต้มยำกุ้งแถวนั้น
ลองกลับไปคิดตอนนั้นนะจริงๆมัน ลำบาก มากเลย มัน ยากมันหนักมาก
แต่ว่าพอผ่านมันมาได้แล้วอะมันก็เหมือนทำให้เราเหมือนยกตัวเองขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแบบ
โหถ่ายมาได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยครับ มันแป๊บ
มันแปลว่าถ้าเราเจอแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งอะไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วมันก็จะกลายเป็น เป็นเรื่องที่เราแบบ คุยกันแล้วก็เออหัวเราะ
พอทำผลงานแล้วครับสิ่งที่ที่คาดหวังอย่างแรกเลยก็คืออยากให้เพลงเนี้ยไปถึงคนฟังให้ได้มากที่สุด
เพราะเราก็อยากสื่อ ความหมายเนี่ยให้คือเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจมาฟังเพลงเราหรอก
เขาจะฟังผ่านๆแต่อาจจะพอฟังแล้วเขาอาจจะเจอจุดที่เขาอาจจะเปลี่ยนตัวเองได้
พี่โจ้ว่าสำหรับเพลงนะครับมันจะมีเพลงบางเพลงบนโลกเนี้ยที่เราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่า โอ้โหทำไมมัน อิ่มเอมใจจังเลย นะ
แล้วเสร็จแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีมันมี message อะไรที่ลึกกว่าฉันรักเธอเธอรักฉันเรารักกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มันเป็นอะไรที่มันลึกแล้วมันมันทำให้ระดับจิตใจหรือความรู้สึกหรือว่า ใดๆก็ตามที่มันอยู่ข้างในเนี่ยมันยกขึ้นแล้วมันมีความสุข
เหมือนจิตมันมีความปิติเพราะพี่ว่าเพลงนี้ มันช่วยมันทำหน้าที่นั้นอยู่